เรื่องนี้ความคืบหน้าทางคดีที่จังหวัดภูเก็ต

พฤติกรรมเขาโหดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะคะ
ตำรวจกองปราบปรามจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาก็เร่งคลี่คลายคดีนี้เพราะว่าจะต้องเร่งหาตัวให้ได้ว่าตกลงแล้ว
ไอ้โม่งสองคนที่ก่อเหตุยิงชาวต่างชาติตั้งสิบเก้านัดแล้วเสียชีวิตที่วิลล่าหรูเนี่ย
เป็นใครแล้วหลบหนีไปที่ไหนนะคะโดยคดีนี้เนี่ยย้อนไปคือเกิดเมื่อประมาณค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา
ที่หน้าวิลล่าหรูริมทะเลแห่งหนึ่งที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมด
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปก็มีคนร้ายสองคนสวมผ้าคลุมคล้ายหมวกไอ้โม่งเนี่ย
วิ่งเข้ามาถึงกระหน่ำยิงมิสเตอร์ซิงแมนดิฟชายสัญชาติแคนาดาจนล้มลงเสียชีวิตคาที่
แล้วทั้งสองก็หลบหนีไปนะคะคนร้ายหลังเกิดเหตุชุดพิสูจน์หลักฐานและชุดสืบ
ก็มีร่องรอยกระสุนทั่วร่างเนี่ยสิบนัด ปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม และจุด
สามแปด ตกอยู่รวมถึง สิบเก้า ปลอกค่ะ สอบสวนเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายทั้งสองน่าจะเป็นชาวต่างชาติเพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่นะคะ
ส่วนในห้องพักผู้เสียชีวิต ตำรวจเข้าไปดูเนี่ยก็พบมีสิ่งผิดกฎหมายอย่างเช่นกัญชา มีเล่มพาสปอร์ตปลอมสองเล่มนะคะ มีตู้เซฟสองตู้
หนึ่งในตู้เซฟมีเงินสดอยู่เจ็ดแสนบาท นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าผู้ตายเดินทางเข้ามาในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะ
และไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วยค่ะ วันนี้ตำรวจจากกองปราบปรามก็ลงพื้นที่ติดตามเก็บหลักฐานเพิ่ม
เพื่อจะคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุด
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีนะคะ
ส่วนปมสังหารก็เชื่อว่าเป็นความขัดแย้งเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
เพราะว่าผู้ตายมีประวัติอาชญากรแล้วก็เป็นคนร้ายที่ทางการอินเดียต้องการตัวอีกอะค่ะ
นาย เอ่อ นายศรีมั่นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลราไวย์ในฐานะผู้นำฝ่ายปกครองในพื้นที่
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ชาวบ้านเห็นผู้ชายสองคนลักษณะคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุ
หลบอยู่ในอาคารร้างใกล้กับวิลล่าด้วย
ตอนนี้นะคะชาวบ้านทุกคนช่วยกันให้ข้อมูลต่าง
รวมถึงส่งภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตัวเองให้กับตำรวจ
ก็เลยมั่นใจว่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้โดยเร็วนะคะ
ฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าหน่อยค่ะ ใจมากเลยครับทางชายหาดก็เรามีกล้องที่ว่าจะจะสามารถจับภาพได้นะครับทางชายหาด ที่ จับภาพได้ในช่วงที่ว่าลงมือก็สองคนครับ ก็คิดว่าน่า กี่คนได้ครับผม
หลบหนีเข้าไปในเส้นนั้นเส้นทางนั้น เพราะว่ามันจะมีข้อมูลบุคคลในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลที่ว่าตรงประเด็นอะไรประมาณนี้ครับ ตามที่ว่า ได้ลงกับชุดสืบเมื่อคืน
ก็ตามข้อมูลนี้น่าจะ เป็นผลที่ดี

ก็มีรายงานว่าตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐาน
เขาได้มอบปลอกกระสุนปืนที่พบในที่เกิดเหตุ
จะได้เทียบเคียงประวัติอาชญากรเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีนี้ต่อไปนะคะ ค่ะ ก็เชื่อว่าความสามารถของตำรวจไทยน่าจะไม่ยากในการตามตัวคนก่อ